กวนกีฬาวันนี้มาเมามันกวนกับเรื่องราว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
เสนาหอยใช่แล้วรับรองว่า
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน

ผม มีคนมองแล้วเว้ย อ้าวเป็นกล้องเราเอง สโลแกนสักนิดหนึ่ง สโลแกนค่ะสโลแกน หอย สปอร์ตบันเทิงเรื่องเดินขำกระจายสไตล์เมาส์มันกวนค่ะ และวันนี้เป็นที่น่ายินดีและเป็นวัน

วันนี้วันที่ สิบสี่ มกรา
วาเลนไทน์กุมภาเดือนหน้าเดือนหน้า แล้ววันนี้

แต่ผมชอบวันนี้วันหนึ่งวันนี้วันเด็กวันนี้

นั่งรถเมล์ฟรี เออ เฮ้ย

ออกกำลังกายเล่นกีฬาเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ

ซึ่งวันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับกีฬา

หยอกเย้าเมาแซว
เย้าเมาส์แซววันนี้มีเรื่องของ

โมง ได้ ต่อยกัน ต่อยกัน
เวลาพักน้อยมากนักกีฬาต้อง แข็งแรงมาก ครับ ถูก

แต่ว่า เงินรางวัลมันเป็นกรอบเป็นกรรมไง

ต่อยมวยก็รวยได้

นอกจากนั้นนะครับก็ต้องนำเงินไปทำหน้าตัวเองเพราะว่า เดี๋ยวจริงๆแต่เดี๋ยวมีให้ดู วันนั้น

เป็นยังไง เอากติกาก่อนไหม บางคนบางคนเหมือนฉีดโบท็อกซ์มาหน้าตึงเลยอะโดนชก ตึงเลยเพราะแล้วแต่ทัวร์นาเมนต์ในการ
แข็งด้วย บางคนอาจ ได้พักมากพักน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับ ผม

แต่ละรุ่นนะครับรุ่นละสิบคน
รุ่นหนึ่งแบ่งออกสองสายสายละห้าคน
นะครับ แต่ละสายนะครับพบกันหมด สายละห้าคน
ครับ อืม เก็บแต้ม ชนะ สาม แต้มนะครับ เสมอ หนึ่งแล้วก็แพ้อะ

นี่ต่อยมวยหรือเตะบอลวะเฮ้ย คล้ายกันกติกาคล้ายกันมันเป็น

หลีกหน่อยครับ ผมจะชกคนเดียว แล้วชกกับกระสอบด้วย น่ารักน่ารักพกหมด
เก็บแต้มนะครับเอาสายละสองคนที่

ที่หนึ่งสาย A เจอที่สองสาย B ที่หนึ่งสาย B เจอที่สองสาย A แล้วไปชิง

ก็สามารถติดตามชมความมันกันได้นะคะ
ทุกวันศุกร์ตอน สี่ โมงทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ครับผมรางวัลเป็นอะไรนะเงินเท่าไหร่นะ ห้า
แสนบาทกับรถกระบะหนึ่งคัน
พร้อมอัลไซเมอร์ไป อะไปพูดถึง

บรรยากาศจริงๆจะมันขนาดไหนไปดูกันค่ะ

หนึ่งเสมออะไรอย่าง นี้นะฮะ นี่เหมือนตารางคะแนนฟุตบอลไหม

อันนี้ในรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับ นี่

เป็นแบบว่าแก๊สโซฮอล์ใหญ่ได้ไหม น้ำน้ำมัน พืชขวดได้ ไหม เออ เอ อ จียี่ไม่คือถ้า
ขนาดกลางเพชรยินดี แล้วเขาไม่มาทำไม
ดาเขาต้องมีเปิดตรงเปิดตัวด้วยนะ นี่ฮะนี่ฮะ อันนี้ก็จะมีการ

สดๆเลยนะครับ อันนี้ไปใช้

ฝ่ายน้ำเงิน ได้เลย เอาละครับฝ่ายน้ำเงินนะครับ

ฝ่ายแดงฝ่ายแดงนะฮะตอนนี้ยันไปแล้วนะสีน้ำเงินสีน้ำเงินไม่น่าเชื่อเลย

ในโค คุกไปแล้วยังไม่คุก สีแดงสีแดง ตอนนี้สีแดง ฝ่ายแดง ยางไป เอาไงบอกแล้วไงว่าไอ้ แทงไง

น้ำเงินต่อยอาจารย์กรรมการดูอยู่เฉยๆทำไมไม่เข้าไป
ไปแดงแล้วครับล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว

น้องไปแล้ว

เมื่อกี้พี่หอยภาคมวยหรืออะไร

อันนี้ภาคเอกชนมาก

มีมวย วันศุกร์ตอน สี่โมง สี่โมง ผมบอกเลยนะฮะ

สนามมวยมันเหมือนเราอยู่ใน control อะ

เหรอโอ้โอ้ เออ เอ้า เอ้าอย่างเงี้ยแล้ว

เดี๋ยวเยอะไปแล้วเราจะโกรธแบบ

ต้องเก็บไว้